สวัสดีครับกีฬาในช่วงนี้นะครับกลับมาติดตามเรื่องของทีมชาติไทย
ก็เตรียมความพร้อมในศึกอาเซียนคลับกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีการตัดตัวให้เหลือสามสิบคน
ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนก็คือช่วงสัปดาห์หน้าแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือการเตรียมแผนเพื่ออนาคตด้วย
เพราะว่าปีหน้าเนี่ยจะมีโปรแกรมที่คาบเกี่ยวกันถึงสามรายการที่ทับซ้อนกับไปทีมการแข่งขันของลีก
พูดคุยกันแหละครับว่าจะทำยังไงเรื่องของซีเกมด้วยแล้วก็ช่วงอุ่นเครื่องไปทินฟีฟ่าเดย์ซึ่งในช่วงอ่า
รอบปีที่ผ่านมาในช่วงหลังเราไม่ได้อุ่นเครื่องมา
สองรอบเปิดทินฟีฟาเดย์ของทีมชาติชุดใหญ่แล้วนะครับ
โปรแกรมฟีฟาเดย์คือเดือนมกราคมแล้วก็เดือนมีนาคม
ปีหน้าทีมชาติจะได้กลับมาอุ่นเครื่องเพื่อทำความ
เคลื่อนไหวนะครับแล้วก็หาตัวนักกีฬาใหม่ใหม่ด้วยรวมถึง
ที่จะอัพคะแนนสะสมอันดับโลกส่วนไทยลีกนะครับก็บอกว่า
จะนำเสนอแนวทางให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อ